ทีนี้ค่ะวันนี้นะคะนักข่าวก็จับจ้องไปที่การแถลงของคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะคะ
อดีตนักการเมืองชื่อดังคือคุณชูวิทย์เนี่ยออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสถานบันเทิงยามค่ำคืน
ในตอนนี้นะคะคุณชูวิทย์เปรียบเทียบแบบนี้เลย
ไทยคู่ฟ้าคลับ เพราะมีคนใหญ่คนโตระดับประเทศเขา
ไปเที่ยวกันค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นสถานที่ที่มี
อักษรย่อออ่างค่ะ สำหรับการไปสถานที่แบบนี้เนี่ย
ทั้งผู้ประกอบอาชีพหรือแขกอื่นเนี่ยไปได้นะ
เป็นสิทธิ์ที่สามารถไปได้คุณชูวิทย์เขามองแบบนี้
เป็นเรื่องที่ผู้ชายก็ไปเที่ยวสถานที่แบบนี้ได้
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ครับ ดังนั้นเนี่ยมันต้องระวังตัว มันต้องระวังตัวตั้งแต่แรก
แต่ถ้าไม่ทันระวังตัวก็จะต้องยอมรับแล้วก็ต้องเปิดเผยข้อเท็จจริงในเรื่องของไทม์ไล
เนื่องจากว่าถ้าไม่เปิดเผยเนี่ยนะคะมันจะทำให้คนที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้อง
กลายเป็นว่าเขาอาจจะได้รับความเดือดร้อนไปด้วยคุณชุวิตบอกว่าที่ผมต้องออกมาพูดแบบนี้เนี่ยนะ
เพราะว่าผมต้องการเรียกร้องให้รัฐมนตรีและคณะเปิดเผยไทม์ไลน์ที่แท้จริงนะคะ
เพื่อให้สังคมและประชาชนได้เห็นเป็นแบบอย่างได้ดูเป็นตัวอย่าง
คนที่มีตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยคุณชุวิตบอกว่าโอ้โหไม่ถึงขั้นที่จะว่าต้องมารับผิดชอบด้วยการลาออก
ครับเพราะการไปเที่ยวคุณชุวิตเขามองในมุมผู้ชายว่ามันไม่ใช่เรื่องผิด
แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องขอโทษประชาชนที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดอีกรอบหนึ่ง
แล้วคุณชูวิทย์ก็ย้ำเอาไว้ว่าคือสถานที่ตรงนี้มันไม่ใช่สถานที่ที่ผิดกฎหมาย
ดังนั้นคุณไปเที่ยวมันไม่ผิดหรอกแต่คุณต้องยอมรับค่ะ
ดังนั้นคนที่ไปต้องแสดงถึงไทม์ไลน์ ก็คุณบังคับให้ชาวบ้าน
คุณบอกว่าชาวบ้านทำลงไทม์ไลน์คุณต้องเรียงคิวมาเลยนะ
ไปน้องไปไหนอ้าวแล้วทำไมคุณจะไปหรือไม่ไปหรืออะไรเนี่ย
มันจะไปกลัวอะไรจะไปอายอะไร รับออกมามันก็ไม่ไปเดือดร้อน
คนติดตามตำรวจติดตามหรือว่าใครต่อใครที่ไปติดตามนะ
กลับกลายเป็นว่าไอ้ติดตามไปติดคนติดตามทั้งไอ้คนติดตามมาติดแท้
เขาเอาเหล้าวนกันแก้วเหล้าแล้วเด็กพวกนี้เขาติด
คุณไปปล่อยเขาเปิดได้ยังไงกินเหล้ากันเวียนกันเวียนกันแก้วใบเดียว
หรือแก้วสองสามใบก็เวียนกันกินเวียนกันกินอ่า
แล้วอย่างนี้ไม่ติด คุณเข้มงวดกับชาวบ้าน
ไอ้สถานที่อย่างนี้ทำไมคุณไม่เข้มงวดอะ นี่ฮะที่คุณชูวิทย์เอาคลิปมาให้ดูเนี่ย
ใช่ค่ะ เพื่อให้เห็นว่าภาพด้านในเนี่ย มันเป็นลักษณะแบบนี้
บางคนอาจจะไม่รู้ว่าด้านในมันเป็นยังไง ดื่มกันแก้วต่อแก้วอะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะดังนั้นคลิปต่างที่คุณชูวิทย์นำมาเปิดเผยเนี่ยนะคะ
ก็มีคนที่ออกมาขู่ฟ้องด้วยนะคะแล้วก็พูดในลักษณะที่ว่าเป็นคลิปเก่าหรือเปล่า
คุณชูวิทย์บอกว่าคลิปที่คุณชูวิทย์เอามาเปิดให้ดูลักษณะแบบนี้
คุณชุวิตไม่ได้บอกว่าคลิปเก่าหรือคลิปใหม่หรือคลิปวันไหนครับ
คุณชูวิทย์บอกว่าอยากจะให้เห็นว่าลักษณะภายในของสถานที่เหล่านี้
มันเป็นลักษณะยังไงมันมีบริการยังไงบ้างมันบรรยากาศเป็นยังไง
มันเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิดสิบเก้าได้มากน้อยขนาดไหน
คุณชูวิทย์บอกว่าก็ดูเอาเองจากคลิปเหล่านี้แต่ไม่ได้บอกว่าเก่าหรือใหม่
คุณชูวิทย์บอกว่าคลัสเตอร์คริสโตคลับครั้งนี้นะคะ
มันแพร่กระจายยิ่งกว่ากรณีของดีเจมะตูมที่ไปเลี้ยงวันเกิดนะคะ
เพราะว่าครั้งนี้มันระบาดในกลุ่มคนที่มีฐานะคนมีชื่อเสียงระดับผู้บริหารประเทศ
บุคคลเหล่านี้คือเป็นคนที่ต้องไปพบปะผู้คนจำนวนมาก
ดังนั้นมันจะทำให้คนจำนวนมากกลายเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ต้องตอบคำถามสื่อนะคะ
เพราะว่ามีลักษณะของคำถามที่ว่าไปเชื่อมโยงว่าคุณไปเที่ยวหรือไม่เนี่ย
เขาก็บอกว่าคือมันมีลักษณะเชื่อมโยงพูดถึงอาซ้ออาซ่อเนี่ยค่ะคำคำนี้มันหมายถึงคนที่มีภรรยาแล้ว
รัฐมนตรีศักดิ์สยามบอกว่าดังนั้นก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับผม
เพราะผมไม่มีภรรยาแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ไปสถานที่ดังกล่าวนี้นะคะ
ส่วนเรื่องของไทม์ไลน์ก็เหมือนที่คุณภาคภูมิบอกไปเมื่อสักครู่นี้
คุณศักดิ์สยามก็บอกว่าชี้แจงกับทางกระทรวงสาธารณสุขไปแล้ว
ซึ่งทางกระทรวงจะเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของการแถลงไทม์ไลน์ทั้งหมด
ทีนี้ค่ะเรื่องที่คุณชูวิทย์นำคลิปในสถานบันเทิงมาโพสต์นะคะ
แล้วก็มีพี่อีกหลายคน คลิปนี้เกือบสามปีแล้ว
ก็คือประเด็นจะมาบอกว่ามันคือคลิปเก่านะ
ที่มีผู้หญิงหลายคนที่ใส่ชุดแบบซุปเปอร์ฮีโร่อเวนเจอร์
ก็เลยไม่รู้ว่าทำไมทางเจ้าของเพจเอาคลิปเก่าแบบนี้มาลง
เพราะว่าถ้าเอาคลิปเก่ามาลงแบบนี้
มันทำให้หลายคนที่เขาอยู่ในคลิปได้รับความเสียหาย
เกิดความเข้าใจผิดก็เลยอยากจะฝากบอกว่าคลิปนี้มันนานแล้วนะคะ
คือเธอออกมาเพราะว่าคนนี้มันมีเธออยู่ในนั้นด้วย
ใช่เธอก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยไม่ได้ไปพื้นที่เสี่ยงเลย
พอเอาคลิปนี้มาเผยแพร่ในช่วงนี้ก็กลายเป็นถูกมองว่าเอ๊ะ
อยู่ในกลุ่มเสี่ยงในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด๑๙

บอกว่าเจสขอชี้แจงตรงนี้
จะสื่ออะไรก็ตามควรคำนึงถึงคนอื่นบ้าง
หน้าก็เห็นชัดแล้วมันลงในช่วงสถานการณ์แบบนี้คนอื่นเขาก็เสียหายเห็น
ใจคนอื่นในคลิปด้วยเรื่องนี้จะฟ้องไม่อยากให้ใครมาด่ากันหรือทะเลาะกันเพราะ
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็แย่มากพอแล้วจริงๆสู้ๆนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ
คุณชุวิตก็บอกว่าก็ไม่ได้บอกว่าคลิปเก่าคลิปใหม่หรือว่าคลิปไหนทำให้ใครติดโควิด
ก็แค่อยากให้คนที่เขาไม่มีโอกาสได้เข้าไปในสถานที่แบบนี้ จะได้รู้บรรยากาศว่าข้างในมันเป็นยังไง
ใกล้ชิดกันขนาดไหนมีกิจกรรมอะไรบ้าง
แต่คุณเจสก็บอกว่ามันก็กลายเป็นว่าเขาก็ได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อน
คนก็นึกว่าเขาเป็นในช่วงที่เป็นคลัสเตอร์ของการแพร่ระบาด
ทีนี้ค่ะมันมีในโลกสังคมออนไลน์แชร์คลิป เป็นสถานที่เที่ยวที่หนึ่งนะคะ
แล้วก็มีภาพผู้ชายคนนึงด้วยนี่นะคะ ก็เหมือนกับมาบอกว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกับนักการเมืองหรือไม่อย่างไร

ดูแล้วน่าจะเป็นคลิปคลิปเดียวกับคุณเจสซี่หวาดหรือเปล่า
ว่าผู้หญิงที่อยู่ด้านบนเนี่ยแต่งชุดคล้ายกันมันจะมีคลิปเคลื่อนไหวด้วยนะฮะ
แล้วผู้ชายคนนี้เขาก็จะเหมือนกับอยู่หน้าเวที
ใช่ค่ะแล้วก็คนก็มาโพสต์มาแชร์ในลักษณะที่ว่าหน้าคล้ายนักการเมืองท่านหนึ่งหรือไม่

ก็จะเห็นหน้าแบบนี้

ค่ะแต่คุณศักดิ์สยามเขาก็ย้ำไงคะว่าเขาไม่ได้ไปสถานที่ลักษณะแบบนี้
บอกว่าเตรียมจะฟ้องกลับบุคคลที่ทำให้ได้รับความเสียหายด้วยนะฮะ

ท่านผู้ชมครับถ้าไปดูในสังคมออนไลน์โดยเฉพาะโลกทวิตเตอร์เนี่ย
ทั้งเรื่องของทองหล่อหรือว่าคำว่าศักดิ์สยามเนี่ยมาแบบอันดับต้นเลยนะ
นี่นะคะแฮชแท็กโควิดทองหล่อเนี่ยค่ะ

เดี๋ยวดูไปด้วยความรวดเร็วนะครับ

มากมายหลายคนนะครับที่เขาได้โพสต์กันไว้นะฮะ ส่วนใหญ่ก็คือ เรียกร้องให้คุณศักดิ์สยามเนี่ย
เปิดเผยไทม์ไลน์หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างเนี่ย
ทำไมไม่ไปตรวจสอบอย่างเวลาที่มีประชาชนบุคคลทั่วไปหรือว่าสมัยของดีเจมะตูม
บอกว่าต้องมีแอปต่างในการติดตามตัวไทยชนะ อะไรต่างอะไรพวกนี้นะฮะ
คือทำไมตอนนี้ไม่ไปดูบ้าง ไม่ไปไล่เปิดดูบ้าง
หรือคุณอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข จะใช้มาตรฐานแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
ในการที่จะ ให้เปิดเผยไทม์ไลน์มาให้ได้แอปต่างเนี่ย
ไม่ไปดูไม่ไปบอกไม่ไปตรวจสอบกันเลยหรืออะไรประมาณอย่างนี้
นี่นะฮะคือเยอะมากจนถึงขั้นมีคนเนี่ย
แล้วก็ไปใช้คำว่าเล้าชนะ

ซึ่งความจริงแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยจะมีพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดเนี่ย
ท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เนี่ย
โอ้โหสองท่านเนี่ยคุณศักดิ์สยามด้วยพลโทสันเสริญด้วย

ที่บุคคลทั่วไปบอกต้องเปิดเผยอย่างละเอียดยิบ
เดี๋ยวล่าสุดพลเอกสันเสริญเปิดเผยไทม์ไลน์วันนี้แล้วนะฮะ
มาชี้แจงแล้วนะคะว่าไปไหนทำอะไรมาบ้างนะคะ
แต่คุณศักดิ์สยามบอกว่าให้กับทางกระทรวงสาธารณสุขไปแล้วเดี๋ยวรอทางกระทรวงเขาแถลงกันแล้วกัน

ค่ะทีนี้ค่ะมีสสฉะเชิงเซาพักภูมิใจไทยค่ะ
นายกิติชัยเรืองสวัสดิ์นะคะโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้
บอกว่าเมื่อวานตอนค่ำรู้ผลตรวจว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ออกมาเป็นบวกนะคะ
จากการสอบสวนโรคน่าจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากการไปกินอาหารร่วมกับกลุ่มเพื่อน
ที่มีความใกล้ชิดกับร้านอาหารที่พบเชื้อในกรุงเทพ

ดังนั้นสสกิติชัยก็เลยบอกว่า ก่อนสี่เมษายนนะคะ
มาพบเขาก่อนสี่เมษายนปลอดภัยนะคะ
มั่นใจว่าน่าจะติดเชื้อในวันที่สี่เมษายนนะคะ
เรื่องต้นก็ไม่มีไข้ไม่แสดงอาการอะไร
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลพรินซ์สุวรรณภูมินะคะครับ
แล้วก็บอกว่าไม่เคยให้สัมภาษณ์นะ
ว่าไปเที่ยวกับนายศักดิ์สยามที่ทองหล่อเมื่อช่วงกลางเดือนมีนาคม
แล้วก็แจ้งไทม์ไลน์มาว่าตัวเองไปไหนอะไรยังไงบ้าง

คุณกิติชัยเนี่ยบอกว่าเคยไปเที่ยวย่านทองหล่อกับรัฐมนตรีศักดิ์สยาม
เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ได้ไม่เคยบอกว่าไป
ท่านผู้ชมครับเรื่องของการปกปิดไทม์ไลน์เวลาที่บุคคลคนนั้น
พบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าเนี่ยนะครับมันก็มีกฎหมายที่ระบุอยู่นะ
ทั้งเรื่องปกปิดไม่เปิดเผยหรือเปิดเผยแต่ให้ข้อมูลไม่จริงบิดเบือนนะครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปถาม

ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรม
เขาไม่ได้อยากจะไปดูหรอกว่าคุณไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้แล้ว
ติดมาแต่เขาอยากรู้ว่าจุดที่เป็นจุดแพร่ระบาดเนี่ยมันคือ
ตรงไหน อันนี้เป็นหลักสากลกฎหมายฉบับนี้ล้อมาจากต่าง
ประเทศเลยหมอเป็นคนเขียนด้วย ทีนี้มีอีกกรณีหนึ่ง ให้ข้อมูลแต่
ให้ข้อมูลเท็จไอ้เมื่อกี้นี่คือไม่ให้ข้อมูลเลยนะไม่ให้
ข้อมูลแต่ถ้าเกิดให้แต่เป็นข้อมูลเท็จ ก็จะไม่ผิดเรื่อง
การไม่ให้ข้อมูลแต่จะผิดเรื่องของการแจ้งข้อความอัน
เป็นเท็จต่อเจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสามเจ็ด ซึ่ง
มันมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทยอมความ
ไม่ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาที่เราจะให้ข้อมูลไทม์ไลน์ว่าเราไปไหนมา
ไหนถ้าเราไม่ให้ก็ผิดเราให้เท็จก็ผิดคุณศักดิ์สยามชิด
ชอบเนี่ยไปที่ไหนมาบ้างประชาชนไม่ได้สนใจว่าคุณจะไปทำ
ธุระอะไรส่วนตัว แต่เขาสนใจในฐานะที่เป็นประชาชนด้วย
กันเหมือนกันว่าคุณไปไหนมาไหนเพราะคนอื่นเปิดคุณก็ต้อง
ครับข้อหาให้ให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานเพราะไปเปิด
ไลน์ว่าไปตรงนั้นแต่ไม่ได้ไปจริงหรือไม่ได้ไปตรงนั้น
แต่จริงแล้วตัวเองไป แล้วกรณีนี้จะมีคนเข้าไปตรวจสอบ
รัฐมนตรีไหมว่าข้อมูลที่รัฐมนตรีให้เป็นข้อมูลจริง คือใน
ความหมายของทนายรณรงค์เนี่ยรัฐมนตรีศักดิ์สยามคือ
ท่านจะไปไหนไม่มีปัญหาจะไปหรือไม่ไปผับย่านทองหล่อ
เขาได้ไปเจอท่านเนี่ยจะได้ไปตรวจสอบตัวเองไปกักตัวอะไร
ประมาณอย่างเนี้ย ค่ะเพราะว่าเราย้ำกันอยู่ตลอดค่ะเรื่องของการเปิดเผย
ไลน์มันคือหน้าที่คุณไม่ผิดที่คุณจะไปที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร
แต่คุณต้องเปิดเผยไทม์ไลน์เมื่อคุณติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะคะอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะ
คือก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะปกปิดอะไรนะ
ตอนนั้นไข้สูงก็เข้าสู่กระบวนการรักษาทันที
คุณหมอไม่อนุญาตให้ติดต่อสื่อสารอะไรเลยนะคะ
ก็เลยไม่มีจังหวะที่จะชี้แจงหรือว่าแจ้งข้อมูลอะไร
ไม่มีจังหวะแม้กระทั่งจะพูดคุยกับใคร
แต่ว่าตอนนี้สามารถแจ้งข้อมูลได้แล้ว
ก็เลยนำมาชี้แจงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โทสันเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
เมษายนค่ะไปเตะฟุตบอลกับนายทหารที่เคยรับราชการด้วยกัน
ที่สนามฟุตบอลกองพันฐานมาที่สามรักษาพระองค์
ตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบเก้านาฬิกา
จากนั้นรับประทานอาหารเย็นร่วมกันจนถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วกลับบ้าน
เมษายนช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวกับภรรยาที่ร้านทองสมิทตึกเอสทองหล่อ
นั่งโต๊ะในสุดและกลับบ้าน

พาลูกหมาไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลสัตว์แถวพุทธมนตรสายสอง
จากนั้นไปหาแม่ที่หมู่บ้านวรารักษ์รังสิตคลองสาม
และไปกินซุกี้ร้านอาหารแถวนั้น
นาฬิกาแล้วหลังจากนั้นก็คือกลับบ้าน
วันจันทร์ห้าเมษายน
ก็ทำงานที่กรมประชาสัมพันธ์นะคะ ครับ

นาฬิกาสิบสี่นาฬิกาสิบหกนาฬิกา

เดินทางไปร่วมงานสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดเสมียนารี
จากนั้น ยี่สิบนาฬิกาไปรับประทานอาหารเย็นนะคะ

แล้วก็ได้รับแจ้งว่ามีนายทหารคนนึงที่ร่วมเตะฟุตบอล

เมื่อสองเมษายนติดโควิดสิบเก้า

ก็เลยเริ่มกักตัวอยู่บ้าน
แล้วก็ไปตรวจโควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
ในช่วงค่ำนะคะประมาณสองทุ่ม
เมษายนรู้ผลว่าติดโควิดสิบเก้า

คือรถมารับเลยแล้วก็นำตัวเข้ารักษาทันทีเลยนะคะ
ท่านผู้ชมครับที่สพรัฐนาธิเบสนนทบุรีนะครับ
เพราะมีข่าวว่าตำรวจระดับรองภูมิกับติดโควิดสิบเก้านะครับ
ไปทองหล่อซอยสิบนะฮะวันที่สองเมษาไปเลี้ยงงานวันเกิดเพื่อน
นี่อยู่บ้านสี่เมษานี่มาทำงานเพราะฉะนั้นก็เลยต้องตรวจกันนะครับ
เมื่อคืนนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องมาตรวจคัดกรองตำรวจในพื้นที่
สพเนี่ยทุกนายเลยนะครับฉีดยาฆ่าเชื้อทั่วโรงพักด้วย
สรุปแล้วจากการสอบสวนโรคมีตำรวจสามสิบเอ็ดนายเข้าข่ายสุ่มเสี่ยงต้องกักตัวสิบสี่วันนะฮะ ค่ะ
ทีนี้ค่ะในเพจนางรองบ้านเองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำโพสต์เตือนนะคะ
ว่าใครไปร่วมงานแต่งงาน
เจ้าบ่าวในร้อยตำรวจจากจังหวัดสระแก้วกับลูกสาวปลัดเทศบาลเมืองนางรองที่หอประชุมการเวกโรงเรียนนางรองเมื่อสามเมษายนที่ผ่านมาต้องกักตัวและไปตรวจโควิด สิบเก้า นะคะเพราะว่าเจ้าบ่าวติดโควิด สิบเก้า ไปตรวจพบเชื้อที่สระแก้วทางครอบครัวก็ไปตรวจหาเชื้อและกักตัวกันทุกอื้อฮือ คนแล้ว และบรรยากาศในงานแต่งงานคืองานยิ่งใหญ่อะค่ะ ครับ

อาจจะไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะคะ
คนที่ไปร่วมงานแต่งงานงานนี้เนี่ย
เขาก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้ากัน
นายทองใบเพ็งธรรมประหลัดเทศบาลเมืองนางรอง

บอกว่าลูกเขยเนี่ยเดินทางไปหนึ่งเมษายน

งานแต่งเสร็จก็รีบกลับไปทำงาน
ตัวภรรยายังอยู่ที่อำเภอนางรอง
แต่พอลูกเขยกลับไปทำงานที่สะแก้วเนี่ยค่ะ

เพราะว่ามีประวัติไปเที่ยวร้านอาหารแห่งหนึ่ง

มีคนติดโควิดสิบเก้าไปใช้บริการ
แต่ตอนนั้นยังไม่แสดงอาการอะไรนะคะ
ก็เลยมีการประกาศให้ทุกคนที่ไปร่วมงานแต่งงานนี้
ตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าและกักตัวนะคะ
โรงพยาบาลตรวจหาเชื้อของคนในครอบครัวแล้วนะคะ
ตัวคุณพ่อเจ้าสาวตัวภรรยาและลูกสาวเนี่ยค่ะ
เป็นลบคือไม่ติดเชื้อแต่ก็กักตัวสิบสี่วันตามมาตรการค่ะ
ตอนนี้ถ้าถามว่ามีแวดวงไหนบ้างที่เขาติดโควิดสิบเก้าเนี่ยนะ
ระลอกนี้นะฮะจากกลุ่มคลัสเตอร์ผับทองหล่อนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูเลยนะฮะเราทำมาให้แล้วนะครับ
ตอนนี้ระบาดไปหลายวงการนะครับ ทุกวงการเลยนะฮะ
ที่เรารวบรวมตอนนี้สิบเอ็ดวงการด้วยกัน
ทูตนะข้าราชการนะครับนักการเมืองนะครับ
ตำรวจนะทหารแพทย์ บันเทิงนี่ก็เยอะนะฮะ
นี่วันนี้มีข่าวว่ามีลิเกด้วยนะครับ ใช่ค่ะ
ผู้ที่ทำอาชีพลิเกด้วยนะครับ
สื่อมวลชนเองก็มีที่ติดโควิดสิบเก้านะครับ
ตอนนี้หลากหลายแวดวงนะฮะทั่วทุกวงการเลยทีเดียวนะครับ
นี่นะคะตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะคะ
ทีนี้มาดูภาพรวมของสถานการณ์โควิดสิบเก้า

แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค
บอกว่ามีผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารายใหม่เนี่ยค่ะ

เป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด รายนะคะ
มีผู้ติดเชื้อสะสมในกลุ่มก้อนนี้
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม

โดยห้าจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อจากกลุ่มสถานบันเทิงสูงสุดเนี่ย
ก็มีกรุงเทพชนบุรีสมุทรปราการสะแก้วและสุพรรณบุรีนะคะ

กลุ่มก้อนสถานบันเทิงต้องตรวจอย่างละเอียดค่ะ
ต่อไปเนี่ยนะคะนายแพทย์ทวีสินบอกว่า
อาจจะต้องขอเข้าไปตรวจให้บ่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ
มีการนำเสนอขึ้นมาในพื้นที่ที่เราต้องลากเส้นขีดเส้นเหมือนกันครับ
ระหว่างสถานบันเทิงต่างๆที่เป็นกลุ่มก้อนย่างทองหล่อเนี่ยมีหลายแห่ง
นะครับ ก็ ที่เป็นข่าวไปแล้วนะครับผมขออนุญาตได้ ได้เห็นภาพนี้
คงไม่เอ่ยนามแล้วกันแต่ว่าให้เห็นภาพต่างๆเส้นต่างๆเหล่านี้
เป็นเส้นทางที่ทางกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข
จะเข้าไปดูแลนะครับทั้งในเชิงรุก
แล้วก็เรียนว่าท่านผู้ชมนะครับพี่น้องประชาชนทั้งหลาย
ที่อยู่ในส่วนที่เกี่ยวข้องต้องการที่จะได้รับการตรวจ
ไปยังโรงพยาบาลสถานพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านท่าน
ถ้าท่านสงสัยท่านก็ ไปตรวจได้นะครับ
ส่วนคนที่สัมผัสก็ก็เช่นกันกับไม่ได้ไปเที่ยว
แต่ว่าไปสัมผัสกับคนที่ไปก็ไปตรวจนะครับ นี่นะคะทีนี้นะคะ
ใครที่ไปสถานบันเทิงยี่สิบเอ็ดสถานที่
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมจนถึงวันที่ร้านปิดบริการ
ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านะคะในพื้นที่ทองหล่อ
วัฒนาห้วยขวางดินแดงวังทองหลางบางแค
ภาษีเจริญบางกะปิและลาดพร้าวอะค่ะ
คำถามก็คือว่าแล้วในช่วงนี้ที่ระบาดระลอกนี้
เราจะเอายังไงกันดีมาตรการเข้มข้นจะทำแบบไหนบ้างนะครับ

คุณหมอทวีสินบอกว่าทางกระทรวงสาธารณสุข
ได้เสนอแนวทางไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ในฐานะผู้มนวยการสบคแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะมีประชุมสอบคออีกครั้งวันพรุ่งนี้นะครับ
จะไม่มีการปรับเรื่องของระดับสี
ที่ว่าจะมีสีแดงสีเข้มข้นห้า
จังหวัดกรุงเทพปฐุมนนทบุรีสมุทรปราการนครปฐมอะไรพวกนี้

แต่ใช้วิธีก็คือให้ปิดสถานบริการสถานประกอบการ
พวกผับบาคาราโอเกะอาบอบนวดเนี่ย
ปิดอย่างน้อยสิบสี่วัน
ถามว่าปิดที่ไหนบ้างปิดเลยฮะ
จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ที่เป็นกลุ่มก้อนที่แพร่กระจายมาจากเรื่องของสถานบันเทิง

จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเสนอนายกไปแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องปรับระดับสีเนี่ยไม่มีนะฮะ

เพื่อไม่ให้กระทบต่อการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลสงคราน

แต่คุณต้องไปดูที่จังหวัดปลายทางของคุณว่าเขามีมาตรการอะไรไหม
อย่างเช่นผู้ที่มาจากจังหวัดนี้ถ้ามาถึงจังหวัดของเรา
ท่านต้องปฏิบัติแบบนั้นแบบนี้อันนี้ท่านต้องไปดูเป็นรายจังหวัดเอาเอง ครับ ใช่ค่ะแต่ละจังหวัดก็จะแตกต่างกัน เรื่อง
สีไม่เปลี่ยนแปลงครับ อันนี้ยืนยันเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ส่งกันว่อนไปทั้งหมดนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง อันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับ ส่วนกรณีของที่มีการรายงานมากระทบจริงๆแค่ ยี่สิบ จังหวัดเท่าที่รายงานกันขึ้นมา

ตอนนี้ถึงวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ ยี่สิบสอง มีนาถึง เจ็ด เมษายนที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิง ห้าร้อยสี่ รายเท่านั้น
เราจะออกมาตรการ เพื่อที่จะไปกระทบต่อคนเรือนล้าน
ตรงนี้คงไม่ภาษาเรียกว่าไม่แฟร์ไม่ไม่ยุติธรรมกับคนอื่นๆนะครับ
เพราะฉะนั้นการใช้ยาแรงที่กวาดไปทั้งหมดเนี่ยไม่เหมาะสมแน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นจะต้องโยงมากับเรื่องเฉพาะกลุ่มเท่านั้น
ท่านผู้ชมดูภาพรวมของบุคคลที่อยู่ในกลุ่มอาชีพต่าง
ที่ติดโควิดสิบเก้าในบ้านเราณขณะนี้หน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะว่าโอ้โหลามไปหลายวงการจริงนะคะ

ใช่ไหนจะทูตข้าราชการตำรวจทหารวงการบันเทิงนักการเมืองพริตตี้แพทย์นักกีฬาสื่อมวลชนลิเก
หลายจังหวัดด้วยหลากหลายจังหวัดเนี่ยนะครับเนี่ยจากกลุ่มก้อนจากคลัสเตอร์ผับทองหล่อเนี่ยนะ
คำถามก็คือว่าโอ้โหแล้วแพร่กระจายขนาดนี้ถ้าไม่นับคนติดนะ
แค่ไปตรวจหาเชื้อเนี่ยสถานที่ตรวจเนี่ยยังต่อแถวกันยาวเหยียด ใช่ค่ะใช่
บางคนเนี่ยตอนนี้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าบอกไม่มีโรงพยาบาลจะไปรักษา
ตอนนี้พบว่ามันเป็นการติดเชื้อแพร่กระจายในช่วงเวลาสั้นอย่างรวดเร็ว
ทำให้เกิดความแออัดเกิดขึ้นตามโรงพยาบาลในการตรวจหาเชื้อ
และการรักษาโดยเฉพาะเรื่องของเตียง
เพราะฉะนั้นแผนในการแก้ไขคือหนึ่งถ้าเตียงไม่พอ
จะขอขยายเตียงในแต่ละโรงพยาบาลให้เพิ่มมากขึ้น
ถ้ายังไม่เพียงพออีกจะมีมาตรการใช้สถานที่กักตัว
โดยใช้โรงแรมต่างให้มาอยู่ในระบบนะฮะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขขอให้จังหวัดแต่ละจังหวัดเริ่มจัดเตรียมความพร้อม
เกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลสนามเอาไว้รองรับเลย
ค่ะทีนี้ค่ะเรื่องของการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ค่ะคุณผู้ชมค่ะทางกรทมได้มีการนำรถชีวนิรภัยพระราชทานสามคันนะคะ
ไปให้บริการตรวจคัดกรองเชิงรุกให้กับประชาชนย่านทองหล่อ
ก็เป็นสถานที่ตั้งของผับบาร์เป็นพื้นที่เสี่ยง

เจ้าหน้าที่สำนักงานเขตวัฒนาอำนวยความสะดวกให้ตั้งแต่เก้าโมงเช้า
นะคะก็รับ หนึ่งพัน คนต่อวันนะคะตรวจได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบเมษายนนะคะ
ท่านที่อยู่ที่แถวทองหล่อถึงวันที่สิบนะฮะ เพราะ ว่าระลอกนี้เนี่ยมันเป็นกลุ่มก้อนมาจากผับทองหล่อนะครับ ใช่ ค่ะ
ดูเรื่องของวงการบันเทิงหน่อยครับโอ้โหครั้งนี้ก็กระทบกันเยอะ หา จริงค่ะ
ว่าตอนนี้บุคคลในแวดวงบันเทิงเนี่ย มีใครที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าบ้าง เดี๋ยวทำให้ดูแบบนี้เลยแล้วกันนะฮะ
ผู้ที่ติดเชื้อในแวดวงบันเทิงนะครับท่านผู้ชมครับ
โควิดสิบเก้าเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดหกคนนี่นะฮะ
มีนักร้องดังคุณสแตมดารานุ่มปีโป้ ดาราสาวกัสจังนะครับ
มีเวย์ไทเทเนียมแรปเปอร์ดังนะครับเพชรจ้าดีเจดังแล้วก็ล่าสุด
แบงค์นะฮะดารานุ่มแบงค์ทิตินี่ก็เพิ่งเปิดเผยมาว่าติดโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
ทีนี้ค่ะมันมีประเด็นของคุณกัจจังนิดนึงอะค่ะคือมันมีประเด็นเรื่องของห้องเต็ม
ห้องเต็ม ห้องในการรับตัวเธอเข้าไปรักษาโรคโควิดสิบเก้า ของโรงพยาบาล
ใช่ค่ะคือเธอป่วยมาสามวันโรงพยาบาลโทรไปบอกว่าห้องเต็ม
ผู้จัดการของเธอก็กลัวว่ากัจจังจะอาการซุดก็เลยโพสต์ไอจีแบบนี้นะคะ
บอกว่ามีโรงพยาบาลแห่งหนึ่งติดต่อว่าจะรับกระจังสามรอบแต่ห้องเต็ม
ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้เลยและจะต้องทำยังไงรบกวนติดต่อกลับที
ตอนเย็นนะคะผู้จัดการส่วนตัวของคุณกัจจังนะคะก็โพสต์ภาพ
คุณกัจจังนอนชูสองนิ้วอยู่บนเตียงแล้วนะคะแล้วก็มีข้อความบอกว่า
หมดห่วงถึงมือหมอขอให้หนูหายป่วยไว
ทีมข่าวของเราก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามเกี่ยวกับปัญหาเรื่องนี้ว่า
เรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่เดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ตอนที่กักตัวอยู่ที่ห้องมา สองสามวันก็จะมีอาการเป็นไข้
ปวดหัวมากแบบเหมือนหัวจะระเบิดปวดตามาก แล้วก็มีอาการเจ็บคอนะคะ
ความรู้สึกส่วนตัวเราติดจากวอร์มอัพไหม
คิดว่าไม่น่าจะได้ติดจาก Warm Up นะคะ เพราะว่าวันที่ไปคือ Warm Up เนี่ย
มันไม่ได้เปิดเป็นผับเขาจะเปิดเฉพาะ
ศุกร์เสาร์แต่ว่าที่ไปอะเป็นวันธรรมดาค่ะ ก็คือเป็นเป็นโซนแบบ นั่งโต๊ะทานข้าว
ซึ่งโต๊ะที่นั่งอยู่ค่อนข้างไกลจากคนแบบมากๆเลยเกินสองเมตรอะค่ะ
ก็โควิดเริ่มระบาดหนักขึ้นมากๆจริงๆนะคะ ก็อยากให้ ทุกคนระวังตัว
แล้วก็ถ้าอยู่บ้านได้ก็อยู่บ้านก่อนนะคะช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ต้องกาดไม่ตกกาดยกสูงด้วยนะครับ
จริงค่ะ ส่วนสงครานนี้เนี่ยถ้าไม่มีความจำเป็นจริงเนี่ยผมว่าเราก็อยู่กับที่ก่อนนะฮะ
หรือว่าอวยพรกันผ่านทางช่องทางต่างที่สามารถทำได้
เพื่อที่การเดินทางแล้วไปเจอเจอไปแพร่กระจาย

คือเดินทางได้แหละแต่ก็ต้องเดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะ
ระวังตัวเองแล้วก็ระวังคนอื่นด้วยเพื่อความปลอดภัย